ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาดูคลื่นลูกใหม่กันหน่อย
บอกเลยว่าคลื่นลูกนี้มาแรงมาก
จะเป็นใครยังไงติดตามกันค่ะกับช่วง
คลื่นลูกใหม่ใหญ่บระเบิ่ม

ยายปิงปองทงชัยยังไงล่ะคะ
ล่าสุดชีไปเที่ยวเขาใหญ่กับแก๊งเพื่อน
โอ๊ยได้เรื่องมาอีกแล้วจ้า
บอกเลยว่านี่มันคลื่นยักษ์ชัด
ชัด
มิก๊อดโอ้มิก๊อดโอ้มิก๊อด
นี่มันภัยพิบัติแล้วค่ะคุณขา

บอกฉันทีเพื่อนๆยังอยู่ดีอยู่ไหม
คลื่นแรกไม่เท่าไหร่คลื่นต่อไป
เงินอิ่มน้ำไปเลยจ้า
Pardon?